คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับเจ้าของธุรกิจเขาจริง ๆ เลย
วันนี้เขามากับเราแล้วนะครับทั้งสองท่าน
โอ้โหโอ้สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
มาพร้อมกับแขกรับเชิญด้วยนะครับ สวัสดี ค่ะใช่
คุณสุทิสาปติยะเสวีหรือว่าคุณเพอรี่
และอีกหนึ่งท่านก็คือคุณทิติพรน้อยพาณิชย์หรือว่าคุณแอร์นะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญพิเศษอันนี้ชื่ออะไรกัน บ้างครับเนี่ย โปเต้ กาเซียค่ะน้อง โปเต้ค่ะ น้อง กาเซี ยค่ะแล้วก็ กาเซีย
โอ้โหสองธุรกิจเลยคือรถรับส่งแล้วก็โรงแรมเอา รถก่อน ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่ทำมา สี่ ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีเป็นยังไงบ้างครับ ก็ผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าเพิ่มขึ้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าระบุไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราวิ่งได้หมดในกรุงเทพ ต่างจังหวัด ใช่ค่ะ

ไปตรัง ราคาต่างกันไหมครับในกรุงเทพ ค่ะ

ในต่างจังหวัด คิดราคายังไงอะครับต่างกันค่ะ
ก็ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะคิด เรทราคาเหมา

แต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะคิดเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท
อาจจะระยะ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรแรกอะไรเงี้ยค่ะ

สมมุติว่าจากวิภาวดีที่ เราถ่ายรายการกันอยู่ตอนนี้ ค่ะ
ไปรังสิต ประมาณเท่าไหร่ฮะคำนวณ ค่ะ
ถ้าเป็นรังสิตก็จะอยู่ เจ็ดร้อยบาท หกถึงเจ็ดร้อย หกถึงเจ็ด

แล้วแต่นี่คือราคาจะเป็นราคาแบบเหมา
คราวนี้ธุรกิจนี้อย่างที่เห็นในสกรูปเมื่อสักครู่นี้
คือเกิดขึ้นมาจากว่าเรามีน้องหมา

จริงๆ คุณผู้ชมแสดงว่านี่คือผู้อยู่เบื้องหลังธุรกิจนะครับ

นี่คือเจ้าของคนที่สร้างแต่จริงแล้ว
แล้วหารถ ไม่ได้ก็ เลยมาทำเองใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วตอนแรกเนี่ยเราจุดเริ่มต้นคือเราจะทำโรงแรม

ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็คิดว่าเอ้ยในส่วนของบริการรถรับส่ง
เนี่ยเราก็เป็นเหมือนหนึ่งใน service ให้ ลูกค้า ครับอืม
เสร็จแล้วปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง
คือโปเต้เขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว อืม
วันนั้นอาการเขาค่อนข้างหนัก
ก็พยายามเรียกรถหลายคันมากเป็นสิบอะค่ะ
เพราะหารถไม่ได้คือรถแท็กซี่ไม่รับ
รถประจำทางรถโดยสารประจำทางไม่รับดีกว่า เสร็จแล้วเรา อืมอืมอืม
เราก็เลยคุยกันว่าเอ้ยคงมีหลาย ๆ คนที่เขาประสบ ปัญหาเหมือน เราใช่ เจอ ปัญหาคล้ายกัน

แล้วเราก็แยกส่วนของลีโม่ขึ้นมาทำก่อน
ปรากฏว่าพอทำไปแล้วเนี่ยคือผลตอบรับก็ค่อนข้างโอเค

ใช่ค่ะ แล้วณตอนนี้ก็คือเราก็แยกส่วนในการบริหารกันไป
แต่ขอดูข้างในหน่อยว่าเวลาถ้าเกิดคนใช้บริการแล้วเนี่ย
หมาที่มาอยู่ในรถหรือสัตว์เลี้ยงคือรับหมดเลยถูกไหมฮะ

แมวก็ได้ที่เคย รับมา นอกจากน้องหมาแล้วมีแมว ก็ได้ค่ะ
มีหมา แมว นก หนู กระต่าย หมูแคะ หมู

หรือว่าถ้าเป็นตรงนี้ค่ะ

ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นน้องหมาของลูกค้า

สายจูงเนี่ยเราก็จะผูกกับกับ อ๋อ

เพื่อเพื่อความปลอดภัยของ น้องหมา ตัวที่นั่งคนขับอืม

หรือว่าในการที่แบบเหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยค่ะ

ด้านหน้าข้างคนขับก็ได้เราก็จะมีตัวล็อกเนี่ยค่ะ อ๋อ
คือล็อกห่วงเอาไว้กับที่คอเพื่อกันเขาดิ้นใช่ค่ะ

และข้างหลังนี้ ได้อีกเหมือนกัน ข้างหลัง ได้

กาเซียกาเซียอยู่ตรงนั้นก่อน เอา กาเซีย

สำหรับน้องหมาที่เอ่อเหมือนเขาไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ว่าในเมืองไทยบางทีก็
แล้วแต่บางบ้านน้องหมา เคยขึ้นเคยชินกับการขึ้นรถอยู่แล้วอืม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถอยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หรือ ว่าด้านเบาะหลังนี้ อ่า

ซึ่งอย่างที่บอกว่าค่าบริการต่างๆก็คือราคาเหมา
ใช่ค่ะ อะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านมาคุยกันต่อตรงนี้นิดหนึ่ง
แล้วก็กาเซียแขกรับเชิญของเรายังอยู่ตรงนี้

คือแทนที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องหารถเดินทาง มาที่โรงแรมของเราเอง อืม
เราก็ตั้งใจให้ให้เป็นธุรกิจที่เป็นส่วนประกอบกัน
มาส่งถึงโรงแรมเลย แล้วดูแลเต็ม ที่ ด็อกเดย์อายุเท่าไหร่แล้วครับ ใช่อำนวยความสะดวกซึ่งกันและ กันใช่ ด็อกเดย์ตอนนี้ กำลังเข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ โอเค อ๋อ หลังจากรถ สอง ปี ใช่ค่ะ ก็คือในช่วงที่ก่อสร้างเราก็เอารถขึ้นมา ทำก่อน ใช่ แต่เห็นคนดังๆ

เคประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สะดวกสบายด้วย
แทนที่ว่าเจ้าของจะต้องขับรถมาส่งที่โรงแรมเองก็ไม่ต้อง
คือช่องทางหลักๆก็คือปากต่อปากด้วย
ใช่ และโปรโมทอย่างอื่นอีกไหมครับ ให้คนรู้จักธุรกิจของเรา
แล้วก็หา partner ธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มขึ้นด้วยอืม
เราก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วทำหลาย ๆอย่าง ร่วมกัน อ๋อสร้างฐานลูกค้า
ทั้งหมดในธุรกิจโดยรวมแล้วลงทุนไปประมาณเท่าไหร่

ไป เรื่อยๆใช่ค่ะเพราะว่ารถเนี่ยเราวิ่งทุกวันแล้ววิ่งทั้งวัน เพราะรถ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหมายถึงว่าตัวกำไรที่เราได้มา
เพื่อให้ให้น้องหมามีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็สามารถเหมือนเดินทาง
ถ้าเกิดว่าคนดูบอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่มีรถของตัวเอง

ไปร่วมธุรกิจได้ไหมฮะไปเป็นพนักงานหรือไปอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ คุณสมบัติหลักๆเลยคือ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ต้อง คุณสมบัติ
คุณต้องมีทัศนคติที่ดีต่อสัตว์เลี้ยง

แต่ ว่าขอให้คุณมีทัศนคติที่ดี แต่ต้อง
ต่อสัตว์เลี้ยง อ๋อ ต่อสัตว์ เลี้ยง ใช่ค่ะ ใช่

สำหรับคนที่สนใจคนที่อยากจะมาทำธุรกิจลักษณะแบบนี้

แต่นอกจากความรักแล้วอยากแปลงความรักหรือความชอบ
ให้มันงอกเงยเป็นเงินทุนหรือว่าเป็นเม็ดเงินด้วย

สำหรับคนที่สนใจในการทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ
หนึ่งเลยคุณต้องมีความชอบก่อน

จะพัฒนาพาให้คุณขยายตัวธุรกิจไปได้

คุณเพอรี่ล่ะครับ ก็อ่า
ก่อนที่จะคิดทำธุรกิจนะคะ อยากให้ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไร
แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณ ค่ะ เอาขอ
ครับ ได้ ครับอะเบอร์ติดต่อครับ ฝากเบอร์ ติดต่อช่องทางในการติดต่อ
ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะใช้บริการทั้งโรงแรมหรือว่ารถรับส่ง
สามารถติดต่อมาโดยตรงที่ หมายเลข ศูนย์ แปด แปด หก แปด แปด ห้า สี่ สี่ สี่ นะคะ
หรือว่าทางช่องทางของโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะเป็น
ทุกช่องทางนะครับ ติดต่อได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วย
วันนี้ขอบคุณคุณ แอนและคุณเพอ รี่ และ สองตัวนี้ ขอบคุณ มาก ค่ะ

ขอบคุณมากนะครับ แปะเซียขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ค่ะค่ะ